เหตุการณ์อุบัติเหตุแต่ภาพเนี่ยมันน่ากลัวเหมือนกัน
เขาบอกไฟมงไฟไหม้เสาไฟฟ้าเนี่ยถึงขั้นหักกันเลย
และมันพานลามไปถึงที่ทำเอาไฟดับทั้งอำเภอ
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคนขับล่ะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไฟไหม้แบบนี้จริงเนี่ยตรงย่าข้างทางเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนกลางดึกเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ
เนี่ยคือบริเวณถนนสายสามหนึ่งสองเจ็ดค่ะที่พานทองหัวไผ่นะ
อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
มีรถกระบะนิสันนะคะนาวาร่าสีดำตรงนั้นแหละพลิกตะแคงข้าง

คนขับล่ะก็มีนายนัทพรเหลืองอ่อนอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะเป็นคนขับ
แล้วเขาบอกว่าตัวคนขับเนี่ยเป็นลูกชาย
ของอดีตกำนันอำเภอพานทองจุดที่เกิดเหตุด้วย
ลูกชายของนายสนอเหลืองอ่อนค่ะเป็นอดีตกำนันในพื้นที่
สภาพของคนขับนายนัทพรเนี่ยศีรษะแตก
ขาหักสองข้างเลยค่อนข้างหนักเหมือนกัน
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพานทอง
อย่างที่บอกว่าชนรุนแรงคุณผู้ชมดูนะคะ

ดูเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้นไม่พอ
เสาสายไฟแรงสูงคุณมันหล่นลงมา
แล้วตอนนั้นกลายเป็นว่ามันมีกระแสไฟรั่วอีก
แล้วไฟก็ไหม้ลงก่อย่าข้างทางใช่ไหม

โอ้โหเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาก่อนอย่างแรก
เพราะทำไมจะต้องมาทำการตัดกระแสไฟ
ประสานรถน้ำมาอีกมาดับไฟที่ลุกไหม้อยู่ข้างทางตอนนั้นล่ะค่ะ
กลัวว่ามันจะลุกลามแล้วลมเนี่ยมันก็พัดคุณเห็นไหมทิศทางลม

สอบถามค่ะเขาบอกว่าสอบสวนเบื้องต้นรู้มาแบบนี้ว่า

ก่อนจะสายไปสายมาเสียหลักหลุดโค้งไปเลย

ตัวคนขับเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยรถมันก็พลิกคว่ำ
มีประกายไฟลุกลามมาแบบนั้น
โชคดีนะยังไม่ลามไปที่บ้านเรือนประชาชนแถวนั้น
ก็ดับกันไว้ได้ทันแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ขวัญบอก
เสาไฟฟ้าหักลงมาสายไฟฟ้าแรงสูง
คุณรู้ไหมไฟดับไปทั้งอำเภอเลยจ้า
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานถ่ายภาพและวันบันทึกในที่เกิดเหตุไว้ละ
เป็นลูกชายของอดีตกำนันเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวจะต้องมาถามกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น

พอรู้แล้วว่าขับมาด้วยความเร็วด้วยความประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
แต่มันต้องมีเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย

ถูกค่ะ เสาไฟฟ้าต้นหนึ่งราคาหลักแสน

อย่าขับเร็วมากอย่าขับซิ่งมากนะครับ